คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาติดตามเรื่องของการขายลอตเตอรี่กันหน่อย
ร่วมกับตำรวจไปบุกแพลตฟอร์มออนไลน์ต่าง
ที่มีการขายเกินราคาก็มีการสั่งปิด
แล้วก็ตัดโคต้าคนที่เอาสลากไปขายกันยกใหญ่

มีการประกาศขึ้นหน้าเว็บเก้าสิบสี่บ้างเก้าสิบห้ากันบ้าง

ราคาตลาดรับซื้อเก้าสิบห้า เก้าสิบนะ
แล้วขายของกองสลากพัดเก้าสิบห้าบาท
นี่ฮะแป๊บเดียวเองคุณผู้ชม

หลังจากเปิดระบบให้ซื้อลอตเตอรี่
งวดวันที่สองพฤษภาคมนี้
คืองวดข้างหน้าเนี่ยวันที่หนึ่งวันแรงงาน

ว่าราคาสลากงวดนี้ราคารับซื้อเก้าสิบบาท
กองสลักพัดก็ขายอยู่ที่เก้าสิบห้าบาท

ซึ่งกองสลากพัดระบุว่าราคาเฉลี่ยตอนนี้
คือ เก้าสิบถึงเก้าสิบบาทห้าสิบสตางค์
ดังนั้นเนี่ยงวดนี้ก็เลยต้องขายเก้าสิบห้าบาท
ตามคำสัญญาที่เราให้ไว้กับลูกค้าคือ
ถ้าต่ำกว่า แปดสิบ บาทขาย แปดสิบ
ถ้าราคาสูงกว่า แปดสิบ เมื่อไหร่ก็จะบวกไป ห้า บาท
หน้าที่เราคือหาลอตเตอรี่ราคาที่ต่ำที่สุดในตลาดมาขายให้กับลูกค้า
ไม่ใช่พยุงราคาลอตเตอรี่
ขณะที่แอปอีกแอปหนึ่งคือชื่อว่าแอปหงทอง
ก็มีการประกาศขายสลากที่หน้าแอปราคาที่ แปดสิบ บาทนะฮะ
แล้วก็ราคาเดิมเนี่ยราคาเริ่มต้นแปดสิบใช่ไหม
แต่ราคาขายปกติเขาคือ เก้าสิบสาม บาทนะ เก้าสิบสาม ครับ
บาทนะหงทองนะฮะคือเขาแนบราคาของที่วังสะพุงมาให้ดูว่ามันราคาเท่าไหร่ไงเออ
เขาก็เลยต้องบวกขึ้นไปเออเออเป็นแบบนี้กันไปนะฮะ
เอาเราไปถามโฆษกของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อย
คุณธนวัฒนพลวิชัยก็เป็นกรรมการกองสลากด้วยแล้วก็เป็นโฆษกด้วยก็บอกว่า
การขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มันเกินแปดสิบบาทแน่นอนยังไงมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
กฎหมายไม่ได้ให้ขายเกินแปดสิบแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ
นะฮะการทำธุรกิจก็ควรจะมีจัญญาบันต้องปฏิบัติตามกฎหมายให้มันถูกต้อง
การที่คุณไปกว้านซื้อมาเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาคืออะไร
แน่นอนมันก็ขายเกินราคากันเยอะถ้าพิสูจน์ว่าขายเกินแปดสิบบาทจริง
ก็เดี๋ยวกองสลากก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่กระทำความผิดต่อไป
นะครับขณะที่นายทนายอนันตชัยชัยเดช
เป็นทนายความของแพลตฟอร์มมังกรฟ้าที่มีการดำเนินคดีกันอยู่
ในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง
ทั้งนายอนุชานาคาสัยประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคา
พันโทหนุนภูมิในการกองสลาก
แล้วก็ทางด้านของท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขพบตร.
บอกว่าทำอะไรกันอยู่กองสลากพัดประกาศชัดเจนขนาดนี้
ยังมีอีกหลายแพลตฟอร์มที่ขายเกินราคากันอย่างสนุกสนาน
มีหลักฐานครบถ้วนชัดเจนใบเสร็จคำสั่งซื้อก็มี
ถ้าไม่ทำอะไรจะฟ้องมาตราหนึ่งห้าเจ็ดคือเล่าเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เพราะเห็นชัดเจนว่ามันผิดกฎหมายอยู่แล้วและท้าทายอำนาจรัฐ
ขอให้ความเป็นธรรมกับมังกรฟ้าด้วย
อย่าเล่นงานแต่มังกรฟ้าอย่างเลือกปฏิบัตินี่อันนี้ก็โพสต์แบบนี้เลย คือในในคือภาษาชาวบ้านคือคุณจะมาจับแต่มังกรฟ้าแต่แพลตฟอร์มนี้ขายเกินคุณไม่จับไม่ได้ ค่ะ

ซึ่งต่อมานะครับทางด้านของนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์นะฮะผู้บริหารกองสลากพัดก็ออกมาชี้แจงทันทีว่า
งวดที่แล้วเนี่ยมีการปราบรามจริงจังก็ทำให้ราคาสลากมันต่ำกว่าแปดสิบบาทไง
เขาก็ขายราคาแปดสิบบาทได้แต่งวดนี้คนที่ปราบลาออกไปแล้วไง
ก็ทำให้มีการจับคู่สลากแล้วก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นมา
เขาไม่ได้กังวลถ้าจะถูกปรับที่ขายเกินราคาแต่ต้องการแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยสามารถขายต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทได้
และไม่กังวลถ้าทนายอนันตชัยนั้นจะฟ้องร้องเขาฟังเสียงหน่อยครับ
ราคาเราไม่กังวลตรงส่วนนี้อะคะ แล้ว ก็พร้อมที่จะจ่ายค่าปรับหรือ โดนครับ
กฎหมายเขาเขียนว่าถ้าคุณขายเกินราคาคุณจะเสียค่าปรับ
เราก็คงจะต้องปล่อยให้เป็นการดำเนินการตามกฎหมาย

ผมอยากทำให้เห็นว่า มันมีคนหนึ่งที่พยายาม ทำ ทำอะไรสักอย่างอยู่เพื่อให้ราคาลอตเตอรี่มันต่ำลง
ผมถามตรงๆว่ามีไหม ที่คนที่ขายจำนวนราคาต่ำกว่าร้อยในปริมาณมากขนาดนี้

เพราะไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มออนไลน์หรอกครับ
เดินไปตามถนนหนทางนี่ก็เกินกันเยอะ
ก็ไม่มีหรอกแปดสิบบาท หาไม่ได้หรอก ไม่มี

ประเทศไทยเอาจริงนะคือยากอะ
จะเจออย่างเดียวคือเวลาตำรวจไปหา
ไปหาซื้อเนี่ยไปไล่ดูตามแผง

แต่เวลาคนทั่วไปอย่างเราไปซื้อเจอไหมล่ะ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชม
คอสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยชาตินี้ไม่รู้ว่า

เพราะว่าอยากจะซื้อสลากที่ไม่เกินแปดสิบบาท
ตามที่กฎหมายกำหนด ก็ไม่มี
โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าไม่ต้องหาหรอก
ใครจะบ้าจี้ขายแล้วขายแบบขาดทุน

เพราะซื้อมาเนี่ยต้นทุนก็เกินใบละแปดสิบบาทแล้ว

เราลงพื้นที่ไปสำรวจที่ตลาดเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชรค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าบอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า
ยิ่งงวดนี้นะพีคในพีคยิ่งแก้ยิ่งแพง
เพราะงวดนี้รับสลากินแบ่งรัฐบาลมาแพง
แพงมากตั้งแต่ขายมาเนี่ยงวดนี้แพงที่สุดเลยนะ
อันนี้ราคารับซื้อมานะแล้วเขาต้องขายต่อให้กับพวกเรา

ค่ะราคาขยับขึ้นทุกวัน
ยังไม่มีท่าทีและทีท่าจะลดลงเหลือใบละแปดสิบบาท
ตามที่มีการกล่าวอ้างกันนะคะ
นี่แล้วโชว์อะไรให้ดูโชว์หลักฐานค่ะ
โชว์ราคาสลากที่ขึ้นเฟซบุ๊คให้ดูบอกว่า
มาดูนี่มาดูนี่นี่ดูนะคะ
สลากที่บริเวณสี่แยกคอกวัวและสนามบินน้ำ
ราคาพุ่งสูงขึ้นคุณผู้ชมลองดูหน้าจอนะคะ
เล่มหนึ่งเท่ากับแปดสิบเก้าบาท
เอ้า รับมาก็แปดสิบเก้าแล้วเหรอ

สลากแบบใบเดียวราคา เก้าพัน บาทต่อเล่ม
เท่ากับว่าต้นทุนตกใบละเก้าสิบบาท

ก็เลยต้องขายใบละร้อยบาท

ก็ชุดละ สองร้อยถึงสองร้อยสิบ บาท

ที่นี่เขาบอกว่ารับมาชุดละสามร้อยบาท
ต้องมาขายชุดละกว่าสามร้อยบาทขึ้นไป อ๋อ

ถ้าชุดสี่ใบซื้อมาตกใบละ
กับแปดบาทต้องขายชุดละห้าร้อยค่ะ
ขณะที่ชุดเลขห้าใบซื้อมาใบละ๑๑๕บาท
ต้องขายยกชุดเนี่ยชุดละหกร้อยห้าสิบบาท
บางคนที่เดินเลขขายเนี่ยไอ้ชุดห้าใบเนี่ยขายชุดละเจ็ดร้อยนะ

เอ้านี่ก๊อฟบอกว่าให้มากกว่า

ใช่ค่ะมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ

จะขายยกชุดเนี่ยแปดร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบบาทนี่ชุดห้าใบนะ
ซึ่งราคาสลักงวดนี้แพงกว่างวดก่อนอันนี้พ่อค้าแม่ค้าบอกมานะคะ
คุณผู้ชมฟังประเด็นนี้ดีนะคะอันนี้พ่อค้าแม่ค้าพูดนะ
ราคาสลากงวดนี้แพงกว่างวดก่อนก่อน
หลังจากที่นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์อดีตหัวหน้าชุดเฉพาะกิจในการตรวจสอบและติดตามผู้ค้าสลากเกินราคาลาออกจากตำแหน่ง อืม
แต่ย้ำแบบนี้หน่อยนะว่ากองสลากเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้มีการรวมชุด
พ่อค้าแม่ค้าไปหาสลากที่มันเหมือนกันมารวมชุดเองซึ่งเขาบอกว่ามันหายาก
ทำให้การรวมชุดไม่ว่าจะเป็นสามใบสี่ใบห้าใบราคามันก็เลยต้องถีบตัวสูงขึ้นไป ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อมีความต้องการมันก็จะทำให้ราคาเป็นแบบนี้แหละ
คุณผู้ชมทีนี้เขาก็ลักษณะคือตัดเพาะมานิดนึงอะ
สังคมอย่าโทษแต่บรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะบอกว่าไอ้ปัญหาสลากเกินราคาเนี่ย

โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเนี่ยต้นทุนมันมาแพงอะ
เขาจะขายแบบไม่เกินแปดสิบบาทเขาก็ทำไปเพื่ออะไรอะ
นะคะถ้าขายตามที่ราคากองสลากกำหนดไว้ก็ขาดทุนเนี่ยนะคะ
ทีนี้คนซื้อว่าไงคนซื้อบอกว่าต้องทำใจ อืม
ต้องใจเด็ดพอต้องทำใจซื้อเพราะก็อยากรวยอะ
นึกออกไหม แต่ถ้าเกิดบางแผงเนี่ยเขาขายแบบ

เกิดมันรวมชุดปุ๊บราคามันจะถีบขึ้นไปทันทีเลย
เพราะฉะนั้นดูดีว่าปัญหาจริงเนี่ย
ซึ่งการรวมชุดที่พี่ก๊อฟเจอเท่าไหร่นะ